ยังอยู่ที่สุรินทร์แล้วก็อยู่ที่เรื่องข้าวแต่มันเป็นมุมนี้
คือมีคุณตาอายุเจ็ดสิบปีคนนี้เขากำลังสมัครเป็นทีมของนายกอบตด้วยนะ
จะเอาข้าวเปลือกหอมมะลิไปขายสากรแม่ระหว่างทางนะครับ
ไปเจอรถบรรทุกน้ำแข็งพุ่งชนรถข้าวเนี่ยหมุนตกลงไป
คุณตาที่ผมว่าเสียชีวิตฮะ โอ้โหเนี่ยครับ โอ้โห
เหตุเกิดใกล้กับจุดกลับรถบนทางหลวงสายสองหนึ่งสี่จอมพระสุรินทร์นะครับ
ในอำเภอเมืองสุรินทร์ ข้างถนนเนี่ยไปเจอรถบรรทุกหกล้อนอนตะแคงอยู่
จอดตะแคงอยู่มีข้าวเปลือกหอมมะลิกว่าหนึ่งตันตกกระจายเกลือนเลยครับ
เนี่ยฮะตรงนี้ พบร่างผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากที่นั่งคนขับไปอยู่ที่หน้ารถบรรทุกหกล้อ
ทราบชื่อคือนายสุพรรณสายยศหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาสุพรรณ
อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับท่านเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือถ้าเขาได้เนี่ยทีมนี้ได้ท่านจะได้ดำรงตำแหน่งรองนายกอบตบึงเลยนะ
ที่จะเลือกตั้งกันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับยังเจอรถหกล้อบรรทุกน้ำแข็งหลอดคู่กรณี
ข้างถนนฝั่งเดียวกันเนี่ยคนขับชื่อนายนิวัฒน์อายุยี่สิบแปดปีครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าตาสุพรรณ
เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิเสร็จนะ

จะไปขายที่สหกรณ์เป็นเที่ยวที่สองแล้ว
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุครับถูกรถบรรทุกน้ำแข็งหลอด
เสียหลักมามาชนท้าย
ทำให้รถตกถนนไปทั้งสองคัน
ตาสุพรรณเนี่ยร่างท่านกระเด็นหลุดออกมาเสียชีวิตครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวนายนิวัฒน์คนขับรถบรรทุกน้ำแข็ง
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก

ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ